คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่บุรีรำค่ะ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจมน้ำตาย
สระน้ำเนี่ยลึกประมาณสักสามเมตรได้

เพื่อนบอกว่าคือก่อนหน้านี้ล้อมวงดื่มเหล้ากัน

แล้วก็ชวนกันไปงมหาหอย
นี่ค่ะสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตไปคนนึง
ตำรวจสพเมืองบุรีรำไปตรวจสอบนะคะ
สระน้ำสถานีตำรวจพระครูเก่า
ความกว้างประมาณสักสิบห้าเมตร
ลึกสามเมตรค่ะก็งมหาร่างผู้เสียชีวิต

นายสุเทียบจันดำอายุห้าสิบสามปีค่ะ
สภาพศพคือใส่เสื้อแขนสั้นสีฟ้า

เพื่อนที่ไปงมหอยด้วยกัน

เพื่อนคนนี้ชื่อว่านายวิทยาขจีฟ้าอายุ

ล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่อยู่กันสี่คน
ดื่มเหล้ากันไปสักพักก็ชวนกันไปงมหอย
คือตัวนายวิทยาบอกว่าผมมาตามมาทีหลัง
ทางผู้ตายเขาก็มากันก่อนมากันสามคนก่อน
แล้วอยู่คนละฝั่งน้ำเลยนะ
แล้วก็มีการตะโกนให้นายสุเทพเอาน้ำดื่มมาให้หน่อย
แต่นายสุเทพเนี่ยไม่ยอมอ้อมไป ว่ายน้ำข้ามไป
พอไปถึงกลางสระโอ้โหจมน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อน
เพื่อนพยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ทัน
ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยค่ะ
จมเลยครับ ดีนะผมดีนะผมไปเสียชีวิตด้วย นี่ผมให้ จมต่อหน้าเราเลย เห็นจมต่อหน้าเลยแต่แต่เรา ผมว่ายน้ำ
เก็บไปไม่ถึงอันเห็นไหมไหมนี่ ครับผมนั่นแหละ อ่า อ๋อก็คือเราช่วยหรือยัง อ๋อจมต่อหน้าเลย ยังไม่ได้ช่วยเลยก็จมไปแล้ว ไอ้ที่นี่ถ้าจะให้ผมไปช่วยอีกทีหนึ่งผมก็ไปหมด ครับผม อ๋อ เบื้องต้นนี่มามาทำอะไรกัน ผมมาทีหลังมา
มางมหอย ครับ หาหอยกัน กันกี่คนอะ ครับ แต่ว่าเขามา ที่แรกเขามาสามคน แต่ว่าผมมาทีหลัง คุณผู้ชมคะอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองบ้านโพทอง
นายสุพินเดือนแจ้งรำเล่าให้ฟังว่าสระน้ำนี้
มันมีเรื่องราวความเชื่อความอาถรรพ์อยู่พอสมควรนะคะครับ
คือในช่วงสองปีจะมีคนจมน้ำตายหนึ่งคน
ศพนี้เป็นศพที่หกของสระนี้แล้วนะคะ
ก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
โรงพักตรงนี้ในอดีตมีป่าไม้เยอะโจรเยอะ
แล้วก็โรงพักตรงนี้ยุบไปแล้วไงฮะ
ไปอยู่รวมกับทางสพเมืองบุรีรำเมื่อหลายสิบปีก่อน

เพราะว่าทุกสองปีจะมีคนตายจริงอดีตผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้
แต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของนายสุเทพที่จมน้ำตายครั้งนี้
คาดว่าอาจจะเป็นเพราะเมาด้วยแล้วก็ไหว้ไปพอถึงกลางสระแล้วหมดแรง
ปีพี่สาวบอกว่าน้องชายชอบดื่มเหล้า ดื่มเหล้าแล้วก็ชอบจะไป
หาปูหาปลากับเพื่อนทำแบบนี้เป็นประจำ
ครั้งนี้พอออกไปกลายเป็นว่าไปเสียชีวิตในสระน้ำ

ก็คิดว่าก็นี่แหละน้องชายคงเมาแล้วก็ว่ายน้ำไป
หมดแรงกลางสระก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไร
ค่ะ ปกติก็เป็นคนดื่มเหล้า ก่อนที่จะไปนี่ก็คือดื่มเหล้าก่อน ชวนกันกินเหล้า

เขาก็ชวนกันออกไปข้างนอกไปหาหอยหาปูนั่นแหละ
พอดีก็ไม่รู้ว่าเขาไปเนอะ

แต่ก่อนก็ไม่รู้เพิ่งได้ยินเหมือนกัน
ก็ได้ยินก็มันก็น่าจะเชื่ออยู่
เพราะว่ามันหลายศพเนอะ

เฉลิมพันธ์จันทิมาอายุห้าสิบหกปี

คือแต่ก่อนตรงนี้เป็นกำแพงเหมือนกำแพงเมือง
เขาทุบกำแพงแล้วก็ขุดสระ

ก็เคยได้ยินชาวบ้านเล่าต่อกันมานะ
ว่าวันดีคืนดีน้ำในสระหมุน
เหมือนเป็นน้ำวนทั้งที่ไม่มีลมพัด
ที่ผ่านมาคนมาตกปลาบ่อยแต่ไม่ค่อยมีคนลงน้ำ
คือถ้ามีใครลงน้ำไปเนี่ยมันก็มักจะมีคนจมน้ำตายที่สระนี้
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ก่อนตรงนี้มันจะเป็นกำแพงเมืองนะครับเป็นกำแพงเก่า
แล้วก็ตามที่จำความได้นะครับตั้งแต่ผมเกิดมา
ผมก็จะเป็นกำแพงผมเคยมาเดินเล่นอยู่แถวนี้อยู่ นะครับ
เพราะว่าบ้านผมอยู่ติดกับ ตรงนี้มาเนอะ
ผมก็เลยจำความได้ว่าตรงนี้จะเป็นกำแพงส่วนมากอะ
บ้านพระครูใหญ่จะเป็นกำแพงล้อมรอบหมู่บ้านนะครับ
เป็นกำแพงเมืองเก่านะครับ

ยังไม่มีครับแต่ก่อนยังไม่มี อ่า
ทีนี้ทุบกำแพงแล้วค่อยมาขุดสระน้ำใช่ไหม

ถ้าความเป็นความคิดของผมก็คือน่าจะเอากำแพงออกหมด
แล้วก็ค่อยปรับพื้นที่ไปแล้วก็ค่อยขุดสระ

ผมเคยได้ฟังคนเขาเล่ามานะครับว่าเขาเดินผ่านมาอ่า
บางครั้งอาจจะเหมือนเหมือนลักษณะน้ำวน นะครับ
เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจหรอกครับ
แต่ผมบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดีกว่านะครับ
เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นกำแพงเมืองเก่า
ตรงนี้แต่ก่อนเป็นโรงพักด้วยนะคะ
ประยุทธ์โพแก้วกุลก็เลยบอกว่าคือเขารื้อทิ้งออกไปหมดแล้ว
แล้วก็ไม้เม้ยอะไรที่ลื้อไปเขาก็เอาไปขายหมดแล้ว
ไม่เห็นตัวอาคารเดิมหลงเหลืออยู่เนี่ยมันก็จะมีป้ายอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรหรือไม่
แต่ว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจประเด็นอาถรรพ์หรอก
เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะอาจจะเมาแล้วก็ไปว่ายน้ำแล้วก็น้ำลึกด้วยนะคะ